กับการฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิดครับ

วันนี้เรานำเสนอร้านนี้เลยครับ
แค่ได้ยินชื่อเฮ้ยน่าสนใจ

เขาบอกว่าเป็นเอกลักษณ์ของเขา

ร้านอาหารตามสั่งอร่อยเด็ดย่านบางรักครับ
ร้านนี้เด็ดมากมีเมนูอะไรที่ต้องไปทาน

ต้มยำปลากระพงน้ำใสใส

โอ้โหหิวแล้วจ้า
เพราะฉะนั้นใครอยากลองไปทานถ่ายรูปหน้าจอนี้ไว้เลย

ช้อปปิ้งไปซื้อของกันได้
แต่ถ้าเกิดพ่อค้าแม่ค้ารายใดเจ้าไหน

คุณส่งภาพมาหรือส่งคลิปมาไม่เกินหนึ่งนาที
และรายละเอียดต่างมาทางอินบ็อกซ์

นะคะ ค่ะก็พวกเราจะช่วยคุณผู้ชมโปรโมทร้าน

แล้วเราจะก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันนะคะ